สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสองสาม
วันนี้นะคะบ้านเรามีอากาศแจ่มใสค่ะ
ถือเป็นโอกาสที่ดีในการจัดการน้ำเหนือนะคะ
เพราะว่าถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ
เพราะว่าร่องมรสุมซึ่งเป็นตัวการทำให้ฝนตกหนักนะคะ
จะกลับมาพาดผ่านประเทศไทยอีกครั้งในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
ยังพบฝนตกอยู่นะคะแต่ก็น้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ฝนตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะฝนลดลงตามลำดับประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตกน้อยตกตามพื้นที่ริมฝั่งและชายเขาค่ะ
ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่คลื่นลมสบายๆนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแดดจ้าแต่เช้าค่ะช่วงสายแดดแรง
แต่หลังบ่ายไปอาจเจอฝนได้บ้างค่ะฝนตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศปารากวัยค่ะ
ที่นั่นนะคะแม่น้ำได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูอมม่วงคุณผู้ชม
มองผ่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นความสวยงามนะคะ
นี่เลยภาพนี้เลยชมพูอมม่วงแบบนี้ค่ะ

ก็คือโลหะหนักที่ถูกปล่อยออกมาจากอุตสาหกรรมนะคะ
ทำให้ทั้งปลาและนกตายไปตามกันค่ะคุณผู้ชม
กลายเป็นปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมในปารากวัยขณะนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ